เรื่องของการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำยังเป็นที่พูดถึงครับ

ถ้าเกิดว่าปรับขึ้นตามนโยบายการหาเสียงไม่ได้ยึดอิงกับเรื่องของข้อกฎหมาย อาจส่งผลให้นักลงทุนนั้นย้ายฐานการผลิตออกจากประเทศไทยได้ครับนายพจน์อร่ามวัฒนานนท์นะครับรองประธานกรรมการหอการค้าไทยท่านก็ออกมาย้ำนะครับว่าตอนนี้ภาคการส่งออกของไทยมันมีหลายปัจจัยเสี่ยงต้องเฝ้าระวังทั้งเรื่องของค่าเงินบาททั้งเรื่องของต้นทุนการผลิตที่ปรับตัวสูงขึ้นรวมไปถึงนโยบายล่าสุดในการปรับขึ้นค่าแรงมันยังไม่ชัดเจนอีก
ทำให้อาจจะไปเกิดสภาวะการชะลอการลงทุนแล้วก็อาจจะเกิดปัญหาตามมา
รัฐบาลใหม่ควรจะมองปัญหารอบด้านฟังเสียงอย่างทั่วถึงแล้วก็ทำให้
อดคล้องกับข้อกฎหมายอย่าปรับค่าแรงตามนโยบายการหาเสียงเพราะมันจะอันตรายมาก
ถ้าปรับแล้วแน่นอนกระทบกับผู้ประกอบการสุดท้ายอาจจะหยุดลงทุนและย้ายฐานการผลิตไปที่ประเทศอื่นได้ครับ
การที่จะปรับค่าแรงนะฮะตามนโยบายการหาเสียงเนี่ยมันอันตรายมาก
นะครับถ้านโยบายค่าแรงประเทศไทยไม่สอดคล้องกับตามกฎหมายหรือระเบียบที่วางไว้
ทางด้านของนายกิรติรัชโนนะครับปลัดกระทรวงพาณิชย์วันนี้เป็นประธานการประชุมแล้วก็มอบนโยบายให้กับผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ
หรือว่าทูตพาณิชย์แล้วก็พาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศ
ท่านก็บอกว่าได้มีการหารือกับเอกชนถึงแนวทางในการร่วมมือการเร่งผลักดันการส่งออกของไทยให้โตตามเป้าหมายได้ที่ หนึ่งถึง
พร้อมตั้งคณะทำงานเพื่อประสานกันกับทูตพาณิชย์แล้วก็เจาะลึกความต้องการของตลาดอย่างมีประสิทธิภาพ
และคาดว่าจะช่วยสร้างรายได้เข้าประเทศได้มากกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับ